สายชาร์จดูดข้อมูลทำเอาโดนแฮ็ก
เงินออกจากบัญชีหมดเกลี้ยงบัญชีจริงไหม
วันนี้ยืนยันตรงนี้ว่าไม่จริงนะคะ

คือสายชาร์จมันก็คือมีแค่ปลายทางกับต้นทาง
มันจะเชื่อมต่อข้อมูลได้ก็แค่ปลายทางกับต้นทาง

ซึ่งวันนี้คนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

ที่เขามีการหารือกับสมาคมธนาคารไทย
เขาย้ำเลยว่าสายชาร์จจะจริงจะปลอม

หรือว่าโอนเงินแฮ็กเงินออกจากบัญชีได้ อืม
อย่างเดียวเลยที่มันจะทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คือ
คุณอาจจะไปติดตั้งแอปโดยที่คุณไม่รู้ตัว
มิจฉาชีพรู้ข้อมูลการทำธุรกรรมของเรา
แล้วก็เหมือนกับใช้โปรแกรมรีโมทหรือว่าควบคุมเครื่องเราจากที่อื่น
ซึ่งไอโปรแกรมรีโมทจริงปกติมันก็มีอยู่แล้วนะคะ
อย่างจริงถามว่าไม่ได้มีแค่อันรอยนะ

สถาบันการเงินต้องพัฒนาเครื่องมือและการตอบสนองให้เท่าทันอย่างสม่ำเสมอ
และพัฒนากลไกความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าเอกชนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
แล้วก็ให้ทุกคนฟังไว้เลยนะคะ
แต่จริงแล้วก็คือทุกคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนั่นแหละ
ไม่ให้ถูกโจรกรรมข้อมูลไม่ให้ถูกแฮ็กไม่ให้ถูกรีโมทนะคะ
ที่มีแหล่งที่มาที่ไม่รู้จักหรือว่าไม่น่าเชื่อถือ

อย่าดาวน์โหลดโปรแกรมนอกเหนือจากแหล่งที่ได้รับการควบคุม

คืออย่าไปโหลดของเถื่อนนะคะอันนี้อันนี้สำคัญมากนะคะ

เขาก็จะมีการพยายามที่จะอัปเดตให้เท่าทันพวกโจรพวกอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ง่ายเลยไปตั้งค่าให้มันอัปเดตอัตโนมัติก็ได้ค่ะ
มันจะสามารถป้องกันการถูกรีโมทเครื่องหรือว่าควบคุมเครื่องทางไกล
แล้วมันก็จะมีการอัพเลเวลในการพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา
อย่าใช้โทรศัพท์มือถือที่ไม่ปลอดภัยมาทำธุรกรรมทางการเงิน
ถามว่ามือถือที่ไม่ปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงินคืออะไร
ที่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่คุณไม่สามารถทำอะไรของคุณได้เลยเพราะคุณต้องไปให้ที่ร้านทำอย่างเดียว
สรุปแล้วง่ายก็คือถ้าคุณจะโหลดแอปคุณจะทำอะไร
ข้อที่ห้าที่จะสามารถป้องกันตัวเองได้ก็คือ
ก็ร่วมมือกับงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้ข้อมูลที่ถูกต้องในการติดตามแก้ไขปัญหา
และถ้าลูกค้าธนาคารพบธุรกรรมอะไรที่มันผิดปกติ
แนะนำให้ทุกคนทำที่มันเป็นยืนยันตัวตนสองชั้นคือหมายถึงว่า
ก่อนที่จะทำธุรกรรมต่างได้แล้วต้องเป็นคนกรอกใช่ค่ะ
เพราะว่าเข้าไปครั้งหนึ่งมันก็จะมีรหัสขึ้นมาให้ตัวเลขชุดหนึ่งหกตัวแล้วก็ใช้แค่รหัสนั้น
ถ้าเราเกิดกดออกแล้วกดเข้าไปใหม่รหัสนั้นจะเปลี่ยนไปแล้วคือมันเข้าได้แค่แบบครั้งละรอบเท่านั้น
ว่าเออแอปไหนที่มันไม่ปลอดภัยแอปไหนที่มันไม่ได้มาตรฐานหรือว่าอาจจะมีแฝงวาเวย์
แล้วก็ไปที่มีคนบอกว่าพี่มดอร่อยมาก ไปที่ ตั้งค่าอันนี้คือป้องกันการถูกติดตั้งแอปพวกรีโมทดูดเงินหรือว่าควบคุมทางไกลนะคะ
ไปที่การตั้งค่านะคะแล้วไปที่แอปพลิเคชันการตั้งค่าแล้วก็ไปที่แอปพลิเคชัน
ถ้าเราไม่สามารถเปิดดูเมนูนี้ได้คือถ้าเปิดไม่ได้หน้าจอมันจะเด้งออกไปที่หน้าหลัก
มันจะเป็นแบบโลโก้มันจะเป็นจุดจุดสี่อันไปที่แอป แล้วก็กดจุดจุดจุดสามจุดที่อยู่มุมบนขวาค่ะ

ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเข้าไม่ได้แล้วมันเด้งออก สิ่งAndroid ค่ะ พี่หนุ่ม หนุ่มหนุ่มเขาบอกAndroid นั้น iOS เลย เอาเนาะ ครับ ไม่ใช่ นี่เปิดดูอันอื่นอยู่ เอออะถ้าใครที่เกิดสมมติว่าเฮ้ยทำไงดีอะกดเข้าไปแล้วโดนเด้งออกมาแปลว่าเรา
นี้แล้วอะสิ่งที่ต้องทำคือตัดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทันทีเลยค่ะ แล้ว backup ข้อมูลที่ส
คัญแล้วล้างเครื่องคือรีเซ็ตเครื่องให้กับสู่ค่าเริ่มต้นที่มาจากโรงงาน